บ้านสองล้านบาทไม่ใช่หลังนี้ใช่ไหม
ไม่คือไอ้สองล้านนั่นคือให้ที่ซื้อบ้าน
เขาบอกว่าที่ของของครอบครัวของแฟน

ทางพิยดาเนี่ยออกให้อีกสองล้าน
แต่ทีนี้ทางฝั่งของแม่เนี่ยเขาบอกว่า
ทางน้องเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ขายแต่เรื่องของ เสื้อผ้าเสื้อผ้า
แล้วตัวแม่เองเนี่ยก็เป็นคนจัดการเรื่องภาษีให้

ถ้าเขาออกหมายจับแสดงว่าเขาต้องมั่นใจแล้ว

ถ้าเกิดว่าไปออกหมายจับเขาแล้วปรากฏว่า

คือเขาก็ฟ้องได้นะว่ามันทำให้เขาเสียหายอะไรอย่างเง
ไปออกหมายจับเขาแล้วมันประเด็นขนาดนี้อะไรเงี้ย

มีที่เชียงใหม่นะแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ก็คือที่ที่รัฐบุรี

เนี่ยปึ้งขนาดนี้นะฮะ

ผู้เสียหายที่ผมวันนี้ผมเห็นมาแล้วอ่านมาเนี่ยประมาณแบบ
ผมว่ามากกว่าห้าร้อยคน ผมว่าประมาณเก้าห้าร้อย แล้วแต่คุณจะตกใจกว่านี้ถ้าผมจะบอกว่า จริงเหรอ เห็นไหมล่ะ
ทั้งหมดเนี่ยแค่สี่วัน
ทำในสี่วันนี่มีปึ้งขนาดนั้น ผู้เสียหายที่ผมอ่านเนี่ยปึ้งเนี่ยแค่
สี่วัน โอ้โห ในช่วงที่เป็นข่าวหรือก่อนจะเป็นข่าว ก่อนเป็นข่าว ก่อนเป็นข่าวนะถอยประมาณสัก สองสาม เดือนเนี่ย
เดี๋ยวเอกสารรู้สึกจะอยู่จะอยู่จะอยู่จะอยู่ในรถหรือไงเดี๋ยวต้องไปดูให้
บ้าสองสามเดือนในช่วงโควิดเนี่ยนะ ใช่สี่วัน
วันนะผู้เสียหายก็ใช่จะซื้อรถทุกอย่างซื้อเงินสดหมดนะ

ไม่เงินสดเงินสดที่เขาเจอหมุนเวียนไม่เกี่ยวกับซื้อบ้านซื้อรถนะ
เออคือแบบ ไม่เกี่ยวคนละส่วนกันนะ

เพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งของแม่เลี้ยงของพิยดา

เขาทิ้งระเบิดแล้วเพราะว่าว่าบ้านนู้นเนี่ยบ้านของแฟนเนี่ย
เป็นคนทำพิยดาไม่เกี่ยว
เหมือนบ้านของแฟนเนี่ยเป็นคนให้พิยดา
เหมือนกับไปมีส่วนเกี่ยวข้องจริงเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร

แต่มันวันนี้ทนายเจมส์ก็พูดดีอย่างมันดูย้อนแย้งไปนิดนึง
ตรงที่ว่าพอแม่บอกว่า
เงินเนี่ยพิยดาก็ให้สองล้านถูกไหม
ส่วนเรื่องของรถก็ซื้อให้
แต่มาบอกว่าทางบ้านนู้นเนี่ยทำเรื่องของโทรศัพท์มือสอง

ถ้าเกิดทางฝั่งนู้นเขาโกงทำไมพิยดาต้องเอาเงินไปให้เขาล่ะ
อันนี้คือเรื่องนี้เดี๋ยวมันต้องมีการแบบไล่แน่ๆนะครับจากตำรวจ

ต้องมีการไปดูเส้นทางการเงิน

เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น

พี่เนี่ยสมมุติขายโทรศัพท์แต่เงินโอนเข้าบัญชีของรถเมย์
แต่รถเมย์แทนที่จะถอนเงินมาให้พี่เปล่ารถเมย์ก็ไปถอนให้คนอื่นอ้อมมาหรืออาจจะไปเอาเงินสดไป
ให้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันหรือไม่ได้โอนเข้าบัญชีก็ได้
มันก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจก็อาจจะทำงานที่แบบว่า
ปปงเนี่ยต้องไปนั่งไล่ไล่เช็คทั้งหมดเส้นทางการเงิน

สมมุติก็ไปเจอเงินของรถเมย์
ล้านยี่สิบล้านเขาก็ถามว่าเส้นทางการเงินมาจากไหน
ผมขอดูหน่อยซิคุณใส่เสื้อผ้าอะไร

ก็ต้องมีการไปไล่ดูว่ามันเกิดผู้เสียหายอะไรยังไงหรือเปล่า
เนี่ยคือเรื่องนี้คือเยอะเลย
ซึ่งจริงเขาทำมาก่อนหน้านั้นอีกอะ ที่นาง

พี่หนุ่มเหมือนแฟนแฟนนางจะเทป่ะคะเหมือนว่าถ้า

ผมไม่รู้นะเขาเห็นว่ามาว่าน่าจะแบบเลิก
เพราะว่าดูแล้วเขาก็บอกเขาก็เสียใจ

แล้วก็เหมือนกับมาทำอีกผมเคยเตือนแล้ว

แล้วก็มาขายต่อก็รถเมย์ก็ซื้อมา

ถูกป่ะเสร็จปุ๊บไม่มีของไปให้รถเมย
แต่พี่อ้างว่าเพจนั้นไม่ส่งของมาให้พี่

มันเป็นเรื่องราวแบบนี้อะไรอย่างนี้

แต่ณคดีนี้เขาบอกเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

อืมแต่เขาบอกเขาไม่เคยติดต่อเขาไม่เคยรู้จักเลย
แต่เบื้องต้นเอาตรงก็สามารถปฏิเสธทุกข้อเก่าหาได้

แต่ถ้าสมมุติอันนี้ถามโง่เลยนะสี่วัน

เขาว่ามีการไปจ้างคนเปิดบัญชีเนี่ย

เขาก็บอกเลยบอกว่า พิยดาพิยดา

ถึงมีคำว่าพิยดาเกิดขึ้นถูกต้องไหม

จ้างให้เปิดบัญชีแปดพันบาท

คือมีน้องคนหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์

ร้อยมะลิอะนะร้อยมาลัยเออร้อยมาลัยอะพวงละบาทอะเข็มตำมือไม่รู้เท่าไหร่เป็น
พรุนไปเท่าไหร่แล้วอะ แล้ว พันหนึ่งอะไอ้ร้อยอ่า ห้าพันพวงเธอ
พวงมาลัยพวงหนึ่งอะได้บาทเดียวอืมทำ
ไปห้าพันพวงส่วนแม่ก็ยากจนก็ไปหาทำมา ได้มาอีกสามพันเอามาให้ลูกรวมแปดพัน ได้

คือคงจะมองว่าโทรศัพท์
พอมันเป็นรุ่นมือถือเก่าแล้ว

ว่าแปดพันเนี่ยก็น่าจะได้โทรศัพท์ที่ดีแล้วก็มาเรียนออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออก็สุดท้ายน้องก็ก็ก็เนี่ยแหละ
แต่วันนี้พอหลังจากที่ครั้งที่เราทำรายการไป
วันนี้ก็พอออกอากาศไปก็ปรากฏมีได้รับสายตรงมา
ว่าว่าว่ามีคนใจบุญอะ
ผมเอ่ยชื่อเลยได้ใช่ไหมคุณดรดรแคทเธอรีนมารีนนท์กับเพื่อนเพื่อนสนิทอย่างเงี้ย
ก็คือได้มีการโทรมามอบโทรศัพท์ให้เป็นไอโฟน

อืมก็น้องก็ถือว่าโชคดีอะ

คือน้องกล้องเนี่ยถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วเสียชีวิต

ที่แบบว่าโดนเนี่ยถ้าสมมุติวันนี้สี่วันโดนฮะ
อีกกี่เด็กอีกกี่คนที่แบบจะโดนขนาดนี้เพราะว่าไม่แต่
แต่ต้องบอกเลยนะมดดำพูดอย่างนี้ดีแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่

ผมเชื่อว่าคนอย่างพิยดาหรือเรื่องแบบนี้ไม่ได้มีคนเดียวนะ

คือมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบแบบนี้มีเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังดี
ถ้าจะซื้ออะไรไม่ใช่แค่โทรศัพท์มือถือนะ

งานคือเช็คให้ดีดูให้ดี
เอาร้านเอาอะไรต่างนานาไปเช็คดูใน
หรือแม้กระทั่งสมมุติเขาบอกเบอร์บัญชีมา
รถเมย์คนนึงนิดคุณเอาชื่อนี้ไปเสิร์ชดูหน่อย
ว่ามันมีขึ้นมาว่าที่นี่ระวังนะอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องอะไรนะ ดารายังโดนกันเลย มันต้องตรวจสอบดีๆ
ตอนนั้นดาราซื้ออะไรกันนะที่หลายคนอู้ไปซื้อกันแล้วไม่ได้ของ
แบรนด์เนม ร้านแบรนด์เนมก็โดน ไม่ใช่แบรนด์เนม
ร้านแบรนเนมก็โดนนาฬิกาก็โดน
โดนหมดนาฬิกาก็โดน เมาอะไรก็โดน

อย่างหนูโดนอะไรนะรถเมย์ตอนนั้นน่ะ

แล้วก็ตอนจำไม่ได้เหรอที่เราบอกว่าเฮ้ย
สังคมมันเร็วมากตอนนั้นที่ตำรวจบุกจับ
กลายเป็นบอกว่าเท้าแชร์ทำอะไรเข้าค่ายลูกเสือ
มาในหลายรูปแบบจริงตอนนี้คือต้องระวังมาก
เอาตรงคนทั่วไปก็ต้องเชื่อแม่คนตามตั้งหกหมื่นสอง

เขาถึงมีการขโมยไอจีไปขายกันไงใช่ไหมล่ะ

บางทีแบบว่าความน่าเชื่อถือมันเกิดจากตรงนี้ไง
คือสมมุติไปเห็นเนี่ยโอ้โหคนตามต้องหกหมื่นเจ็ดหมื่นคน
ก็รู้สึกมั่นใจกันว่าโอ้โหมี
แต่อย่าลืมนะพวกนี้มันก็จะแฝงเหมือนกัน
บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีแบบแบบหน้าม้า
ร้านนี้ดีซื้อแล้วโอนมาให้ตรงเวลาเลยเนี่ย

แต่ส่วนใหญ่ไอ้ร้านของพิยดาที่เขาทำ
เขาจะทำยังไงรู้ไหมเขาจะทำแบบว่ามุดคุณติดต่อมา
ผมจะทักกลับไปส่งฟรีถึงที่เลยนะคะ

แล้วตอนนี้เขาจะยึดทรัพย์แล้วมาคืนผู้เสียหายได้ไหม
ก็ต้องต้องไปดูเส้นทางการเงินอะ
แล้วก็ต้องมีการถ้าเกิดว่าไปพบอะไรที่มันแปลกเขาก็ต้องมีการอายัด

ยาวอีกยาวอะขนาดเนี้ยคุณแม่ต้องออกป่ะคนละคนละ

ก็ใช่เขาถึงบอกมีเงินหมุนเวียนไปสิบสี่สิบห้าสิบล้านที่เจอตอนนั้น
แล้วไม่เกี่ยวกับเงินซื้อบ้านซื้อรถรู้สึกที่ตอนแรกเขาพูดกันมาว่าซื้อสดด้วยนะ

คือเมื่อช่วงเช้าตัวพ่อของตัว พิยดาเนี่ย
ก็โดนตำรวจเนี่ยบุกไปที่ที่พักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วก็เอ่อไปอายัดเงินเจ็ด แสนนะ ค่ะ
ซึ่งทางพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวเจ็ดแสนนี้จะเอามาประกันตัวพิยดาและเป็นเงินของเขาเอง
ตำรวจก็บอกว่าถ้างั้นให้ไปเอาหลักฐานมาดู
ปรากฏพอเอาหลักฐานมาปุ๊บเนี่ยตำรวจก็ยังไม่คืนนะ
เพราะว่าอันนี้คือเหมือนกับว่าเข้าข่ายเหมือนกัน ก็ เลยมีการอายัดไว้ยังไม่ได้คืนให้อืม อืม

ใช่เขาต้องเช็คหมดเลยโดนหมดอะคนรอบตัวเขาต้องไปไล่เส้นทางการเงินนู่นนี่นั่น

แล้วก็ไปตรวจสอบทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องว่าเงินที่ได้ไปอยู่ใครมีเงินมาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย
มาจากไหนอะไรต้องมีการไล่เส้นทางการเงินทั้งหมด
ทำผิดก็ต้องรับโทษกันไปเดี๋ยวก็ดูกันต่อนะว่าคดีนี้จะเป็นยังไงนะ